เกิดเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในโรงพยาบาล
ทำลายข้าวของต่อว่าเจ้าหน้าที่ต่อว่าคุณหมอคุณพยาบาล
จับใจความได้ว่าเขาไม่พอใจที่ไม่ยอมรักษาพ่อกับแม่เขา

นี่ฮะเขาก็ตอบว่าเจ้าหน้าที่บอกไปดูพ่อกับแม่เขาก่อนเนี่ยฮะ
แล้วก็โตเถียงกันไปมานะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมตำรวจทหารโอ้โหเป็นสิบนาย
บุกเข้าไปในจุดเกิดเหตุที่โรงพยาบาลสกลนคร

ไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้เอาตัวเขาขึ้นเตียงคนไข้
จริงแล้วเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวเขามา
เพื่อที่จะเตรียมรักษาเหมือนเขามีอาการป่วยทางจิตนะคุณผู้ชมครับ
แล้วข้อความระบุว่าคนสติไม่ดี
เข้าไปก่อเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นในโรงพยาบาลสกลนคร
ตอนสักประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับ
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ไปก็มีแฟนเพจเข้าไปแสดงความเห็นเยอะนะ
หลายคนก็บอกว่าโรงพยาบาลต้องเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัย
ของบุคลากรทางการแพทย์และคนไข้มากกว่านี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ให้ใครก็ได้จะผ่านเข้าไปในห้องแบบนี้ได้
โดยที่ไม่มีการตรวจสอบหรือเปล่า
ล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราสอบถามไปยังท่านพันธุ์ตำรวจเอกพุทธินันอำพันธ์
ภูมิกับการสพเมืองสกลนครท่านก็บอกว่า
จริงแล้วชายที่เข้าไปก่อเหตุเนี่ย
เข้าไปรับการรักษาจากเรื่องของอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มแล้วเขาขับรถเองล้มเองด้วย
จากนั้นเนี่ยกู้ภัยก็เอาตัวเขาไปส่งที่โรงพยาบาลรักษาบาดแผลต่าง
จู่ก็ลุกขึ้นมาเอะอะโวยวายอย่างนี้ฮะในห้องฉุกเฉิน
ด่าทอเจ้าหน้าที่พยาบงพยาบาลก็ตามคลิปเลย
สุดท้ายต้องเอาตำรวจมานะครับเหตุโชคดีไม่ได้มีอะไรเสียหายไปนะ
ไปฟังทางด้านของตำรวจอธิบายหน่อยครับ
จากการสอบสวนทราบว่าเขาเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ขับขี่รถจักรยานยนต์ล้มเองอยู่ใน ตำบล ทางโฮ
นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
แล้วก็ กู้ชีพของทางโพงนะครับ
ได้นำตัวมารักษาที่โรงพยาบาลสกลนคร
แกก็เกิดอารวาสขึ้นมานะครับ
หลังจากที่ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะครับ
เจ้าที่โรงพยาบาลก็ทำการรักษา
นะครับเขามีอาการทางประสาทครับก็
ทรัพย์สินเสียหายก็ยังยังไม่มีอะไร
ครับก็สามารถควบคุมได้
โดยสรุปเขามีอาการทางจิตประสาท

สุดท้ายจะรักษาเขาก็เลยมีอาการคุ้มครั่งขึ้นมา

เจ้าหน้าที่พยาบาลไม่ได้รักษาพ่อแม่เขา

เพราะว่าตอนแรกที่เขามารักษาคือรถล้มใช่ไหม

แล้วก็มาเกิดอาการเนี่ยค่ะคลั่งแบบนี้เนี่ยนะคะ